กลับมาดูตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดซึ่งยังพุ่งสูง
เราก็อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องโกหกนะแต่มันเป็นความจริงนะคะ
เราก็เห็นภาพที่หดหู่หัวใจเกิดขึ้นตลอดค่ะ
อย่างเช่นเหตุสลดกลางกรุงอยู่ที่ย่านดินแดง

มีชายสูงอายุเสียชีวิตอยู่ในบ้านสองศพคุณผู้ชม
แล้วก็มีคุณยายอายุเจ็ดสิบห้าปีนอนเฝ้าศพอยู่ไม่ห่างค่ะ
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็นนะคะตำรวจสอนอดินแดงนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิร่วมกระตันยู

ไปตรวจสอบนะคะผู้เสียชีวิตในบ้านเลขที่หนึ่งแปดสามนะคะ
อยู่ที่ประชาสงเคราะห์หกนะคะซอยประชาสงเคราะห์หก
ข้างในเนี่ยเจอร่างของนายธวัฒน์สุนธีธรรมอายุเจ็ดสิบปี
และนายหัสดินสุนธีธรรมอายุ แปดสิบ ปี
นามสกุลเดียวกันสองท่านนี้เป็นพี่น้องกันนะคะ
เสียชีวิตมาแล้วหลายวันนะคะอยู่ที่โต๊ะกินข้าวชั้นล่างนะคะ
หลานของผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลบอกว่า
ทั้งสามคนคือมีคุณยายอีกคนนึงอายุเจ็ดสิบห้าปีนอนเฝ้าศพนะคะ

ซึ่งตอนนั้นก็ปกติดีไม่เป็นอะไรอาการปกติค่ะ
ไม่ได้ป่วยอะไรใช่ไหมคะ ไม่มีค่ะไม่มีค่ะแข็งแรงแข็งแรง ยังมีโรคประจำตัวไหมคะ วันที่ไปฉีดวัคซีน
อาอีไปด้วยไหมคะ อ่าก็ไปกันทั้งหมดเลย อ่า ไปค่ะ ไม่ไปกับคุณธวัฒน์ ค่ะไปกับคุณธวัฒน์คือไปวันที่สิบสองแต่คนคุณคุณหัสดินไปวันที่สิบ
เมื่อกี้เห็นสภาพได้เข้าไปใกล้มันปวดใจพี่
แย่เนอะแย่จริง มัน

ที่วัดด่านถนนพระรามสามญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสองราย
ก็ประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ได้จัดสวดพระพิธรรมให้กับผู้เสียชีวิตแบบสั้น
แล้วก็ชาปนกิจเรียบร้อยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเคสค่ะหนึ่งกรณี
ก็เป็นกรณีที่เพจเส้นได้เอามาโพสต์ไว้
แล้วบอกว่านอกจากเหตุการณ์ประชาสงเคราะห์

ออกมาไม่กี่ซอยก็มีคุณยายค่ะ
คุณยายเพิ่งสูญเสียคุณตาซึ่งร่วมชีวิตกันมายาวนานนะคะ
เหมือนกันตอนที่เขาไปเนี่ย

ผู้เป็นที่รักจนวาระสุดท้ายของชีวิต
มีกันอยู่สองคนตายายแล้วอยู่มาด้วยกันนะคะ
เส้นได้เข้าไปรับคุณยายเพื่อไปรักษา
ตอนนั้นเนี่ยทางเพจเส้นได้บอกว่าอยู่
คุณยายก็ยื่นขนมปังให้พวกเขาห่อหนึ่ง

ยายคนเดียวก็คงกินไม่หมดเพราะไม่มีคนช่วยกินแล้ว
โอ้โหถ้าเราคือคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย
คือเขาบอกว่ามันมีความรู้สึกบางอย่างแทงเข้ามาในหัวใจ

วันที่ต้องจากกันกลับไม่ได้ร่ำลากันเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
เส้นได้บอกว่าสุดท้ายเนี่ยก็นำคุณยายนะคะ
ส่งเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามบุษราคำ
ก็ฝากให้ที่นั่นช่วยดูแลคุณยายต่อด้วยค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งเขาป่วยเป็นโควิดสิบเก้าครับ
อยากจะกลับไปให้ถึงกลับไปให้ถึงที่บ้านเกิดที่จังหวัดอุดรธานี แต่เขาเสียชีวิตกลางทางที่จังหวัดสระบุรีครับ คือกะว่าจะไปรักษาตัว
ไปถึงอุดรธานีแค่เท่ากระดูกครับ
นายวีรพลรักเสมอวงนะครับแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดต
แล้วก็กู้ภัยวีอาร์กู้ภัย อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ไปรับเท่ากระดูกของชายอายุประมาณสี่สิบนะครับ
ระหว่างทางที่จังหวัดสระบุรีคาดว่าเขาอดทนแล้วล่ะ
เขากัดฟันแล้วล่ะในการที่จะขับรถยนต์ส่วนตัว
จะขับกลับไปรักษาตัวที่บ้านที่อุดรธานีหลังจากป่วยเป็นโควิด สิบเก้า
แต่เขาเกิดช็อกครับเสียชีวิตกระทันหัน
มินเพจบ้านดุงอัปเดตเนี่ยเล่าบอกว่า
ได้ขับรถกระบะของผู้เสียชีวิตนะครับ
เอาเท่ากระดูกห่อผ้าขาวไว้ด้านหลังรถนะครับ
ระหว่างทางเนี่ยแม่ ได้กลิ่นอะไรก็ไม่รู้ตลอดทางเลยน้ำที่เพิ่นต้ม ไว้
แต่เขารู้สึกและสัมผัสได้เหมือนผู้เสียชีวิตเนี่ยอยากจะบอกว่าอยากกลับบ้าน
ก็พากลับบ้านแล้วนะจนถึงวัดที่บ้านเกิด
ก็ได้จุดทูปบอกกล่าวให้ผู้เสียชีวิตรับรู้ว่าถึงบ้านแล้วนะ
สำหรับเขากับทีมงานเห็นใจคนไทยด้วยกันทุกคนนะครับ
ที่ผ่านมาก็ไปรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กลับบ้านมาเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด แล้ว
ไปดูที่วัดป้อมรามันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
กู้ภัยนำร่างผู้เสียชีวิตที่ป่วยโควิดสิบเก้าแล้วผูกคอตายเมื่อเช้านี้
เป็นผู้หญิงอายุห้าสิบเก้าปีครับมาทำพิธีชาปนกิจ
โดยพระครูเกษมจันทวิมลท่านเจ้าอาวาสนะครับ
ให้ทางวัดปฏิบัติตามขั้นตอนของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
น้องชายผู้เสียชีวิตเสียใจมากเดินทางมาร่วมพิธีได้เพียงคนเดียว
น้องชายผู้เสียชีวิตเล่าแบบนี้ครับคุณผู้ชมบอกว่าหลังจากพี่สาวป่วยเป็นโควิดสิบเก้าเนี่ยนะ
เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสิบสี่วันอาการดีขึ้นเล็กน้อยนะฮะ
จึงให้กลับบ้านมากักตัวได้เพียงห้าวัน
แล้วเธอตัดสินใจผูกคอเสียชีวิตครับในวันนี้
ซึ่งครอบครัวนะครับได้ขอบคุณทางวัด
แล้วก็เจ้าอาวาสนะครับที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายในพิธีชาปนกิจศพเลยครับ